มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถป้ายแดงมาครับ

ไปชนรถจักรยานยนต์ของสองตายายจนเสียชีวิตคาที่ โดยเจ้าของรถให้การบอกว่าขับรถมาด้วยความเร็วครับและสองตายายนั้นขับข้ามเลนมาจึงเบรกไม่ทันแล้วก็ชนเข้าอย่างจังไปเจาะประเด็นพร้อมกัน
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
ที่บันทึกนาทีขณะเกิดอุบัติเหตุเอาไว้ได้
จะเห็นช่วงที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปอีกฝั่ง
แต่ถูกรถยนต์คันนี้ขับมาชนเข้าอย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาวัตตาอิน
ตำบลศรีกระอางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อเช้านี้
ส่งผลให้สองตายายที่ขี่จักรยานยนต์เสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุพบในสวงศรีสาคอนอายุแปดสิบสองปี
นอนหมดสติอยู่ริมถนนข้างรถเก๋ง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล

พบร่างของนางละอศรีสาคอนอายุเจ็ดสิบสองปี
มีแผลที่ขาขาซ้ายหักแผลเปิดและแขนซ้ายหัก
เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สภาพถูกชนจากด้านหลัง
และมีปิ่นโตและกระติกน้ำของผู้เสียชีวิต

กระเด็นกระจายทั่วบริเวณ
ซึ่งหญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับรถเก๋งไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยังอยู่ในที่เกิดเหตุรอให้กันกับตำรวจ

หลังจากเกิดเหตุหญิงเจ้าของรถเก๋ง
ได้รีบลงมาจากรถแล้วเข้ามาหาสองตายาย

ก่อนที่ทั้งสองคนจะเสียชีวิต
ขณะที่นางสาวพรพันธ์ศรีหมาดอายุ ยี่สิบสี่ ปี

จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์กำลังเลี้ยวข้ามไปอีกฝั่ง
ซึ่งตอนนั้นเบรกไม่ทัน
หนูขับมาจากไกลทางนู้นแหละค่ะแล้วพี่เขากำลังโค้ง
รอยเบรกไหมคะเนี่ย มีรอยเบรกไหมมีแต่รอยมอเตอร์ไซค์ถูกชนเขาข้ามฝั่งมาแล้ว แล้วเขากำลังโค้งเข้ามา
นางจรินทิพย์สันเสริญอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิตเล่าว่า

นานร่วมสิบปีแล้วที่แปลงปลูกใกล้กัน
ทุกวันทั้งคู่ก็จะขี่จักรยานยนต์
ปิ่นโตมากินข้าวเช้าที่แปลงปลูกทุกวัน
ตอนเกิดเหตุขณะกำลังรดน้ำต้นไม้

สังเกตเห็นในสวงขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับภรรยา

เพื่อจะข้ามเข้ามาในซอยข้างแปลงปลูก
จู่เห็นรถยนต์คู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
จนร่างของทั้งสองคนกระเด็นลอยไปกระแทกกับพื้น คำแรกที่ได้ยินคำแรกที่ได้ยินเขาลงมาไหว้คนเจ็บขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขับรถมาไวอะไรเงี้ย แล้วเขาแม่แม่พี่ก็เลยถามแม่สามีนะถามว่าอีหนูทำไมขับรถอย่างนี้หนูขับมาไวป้า หนูเบรกไม่อยู่เบรกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเบรกไม่อยู่แกไปไหนแกก็เห็นซ้อนท้าย
ส่วนที่วัดอินประชาญาติทำพิธีรดน้ำศพด้วยความโศกเศร้า
ด้านหญิงสาววัยยี่สิบสี่ปีคนขับรถคู่กรณี
เดินทางไปร่วมงานพร้อมมอบพวงหลีด

ยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ชดใช้เท่าที่จะทำได้

และอีกฝ่ายรับปากว่าจะชดใช้พร้อมเยียวยา
โดยก็เห็นใจทั้งฝ่ายพ่อที่เสียชีวิต
และคู่กรณี ก็เขาก็พูดนะนะตามที่เขาพูด เขาก็บอกว่าเขาจะช่วย เยียวยาเต็มที่ หมายถึงว่า ตามกฎหมายมั้งถ้าเขามี
ก็บอกว่าเขาไม่ค่อยมีตังค์ เบื้องต้นตำรวจสภ.บ้านนา
เรียกคู่กรณีและญาติผู้เสียชีวิต
ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมไปถึงเรื่องของการเยียวยาผู้เสียชีวิต
ก่อนแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน